ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันนางสาวคติยาสวัสดิผล
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย
ในฐานะสมาชิกรัฐสภาค่ะ ท่านประธานคะจากคำแถลงนโยบาย
ของคณะรัฐมนตรีได้มีการแบ่งกรอบน
โยบายที่จะทำออกเป็นสองช่วงด้วยกันค่ะ

และช่วงที่สองคือกรอบระยะกลางและระยะยาว

รัฐบาลกล่าวว่าจะรีบทำนโยบาย

เพื่อที่จะฟื้นฟูเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจของประเทศ
แล้วก็เรียกความเชื่อมั่นในการลงทุนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ในส่วนของกรอบระยะเวลาระยะกลางและระยะยาวนั้น
ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงว่าจะดำเนินนโยบาย
เพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของพี่น้องประชาชน
ผ่านการสร้างรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาส
และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องประชาชน
ซึ่งหนึ่งในนโยบายที่ทางนายกรัฐมนตรีได้ให้ถ้อยแถลงไว้
ในเอกสารว่าจะดำเนินการนั่นคือ
ท่านประธานค่ะเราไม่อาจปฏิเสธได้ค่ะ
ว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
ทำให้เรามองเห็นปัญหาที่ซ่อนอยู่ในระบบราชการไทย
และการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดค่ะ

ระบบราชการไทยไม่สามารถรับมือกับปัญหา
ในสถานการณ์วิกฤตได้อย่างทันท่วงที
ท่านประธานคะเมื่อระบบราชการไทยถูกท้าทายโดยปัญหา
และต้องเผชิญหน้ากับความเป็นความตายของมนุษย์
อย่างเช่นการรับมือของการแพร่ระบาดเชื้อโควิด
ทั้งในกรณีของจังหวัดภูเก็ต
ภายใต้โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
รวมถึงกรณีของจังหวัดสมุทรสาครที่ทุกท่านคงจำกันได้ดี
ผู้ว่ามีคำสั่งปรับการทำงานของศูนย์พักคอย

เพราะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น
แต่ก็ติดระเบียบขั้นตอนของราชการต่างๆค่ะ
ทำให้ไม่สามารถอำนวยประโยชน์ให้กับประชาชนได้อย่างทันท่วงที
ผู้ว่าถูกบีบให้เลือกค่ะ
ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบ
กับการรักษาชีวิตของผู้คน

ผู้ว่าเป็นได้เพียงแค่ผู้ปฏิบัติแต่ขาดอำนาจในการตัดสินใจ
จะต้องรอคำสั่งจากส่วนกลางเท่านั้น

เมื่อเราพิจารณาถึงข้อเสนอแนะและข้อถกเถียง
ของภาคประชาสังคมในกลุ่มต่างๆที่พูดถึงเรื่องการกระจายอำนาจ
มันก็ทำให้เราจะต้องศึกษาเพื่อพิจารณา
แล้วก็ร่วมกันผลักดันให้เกิดรูปแบบและกระบวนการที่เหมาะสมกันต่อไป
แต่เป้าหมายหนึ่งค่ะที่พี่น้องประชาชนเห็นต้องกันในวันนี้
ไม่ว่าจะเป็นในภาวะปกติหรือภาวะที่เกิดวิกฤตก็ตาม
นั่นคือเราต้องการระบบราชการที่มีประสิทธิภาพ
ตอบสนองต่อปัญหาได้อย่างทันท่วงทีและรับใช้ประชาชนอย่างแท้จริง
ดังนั้นค่ะท่านประธานดิฉันเห็นด้วยกับการปฏิรูประบบราชการ
ตามนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลง
และเพื่อให้การทำงานในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ฝากท่านประธานผ่านไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาเพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาเหมือนที่ผ่านมา

ในฐานะที่เป็นประธานของคณะบริหาร
นั่นคือการให้หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนในจังหวัด
ข้อที่สองค่ะดิฉันเห็นว่าราชการส่วนกลาง
จะต้องมีทัศนคติที่มุ่งเน้นผลสำเร็จเป้าหมาย
นั่นหมายความว่าเราควรต้องหาลือว่า
จะปฏิบัติตามแนวนโยบายอย่างไรให้เป็นผลสำเร็จ

ทำไมถึงทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ได้
เหมือนที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินชอบพูดนะคะ

ประชาชนก็คือผู้ที่จะได้รับประโยชน์หรือโทษ
จากการดำเนินของผู้ว่านั่นเอง

ผู้ว่าจะต้องมีภาพลักษณ์ในการเป็นตัวแทน
ของนายกรัฐมนตรีอยู่ในทุกจังหวัด

เป็นแขนเป็นขาของรัฐบาลในฐานะผู้กำหนดนโยบาย
นำนโยบายต่างๆไปปฏิบัติให้ตรงโจทย์อย่างเคร่งครัด

เพื่อเอาสิ่งที่รัฐบาลต้องการทำให้กับประชาชนนั้น

ท่านประธานคะจากข้อเสนอทั้งสามข้อที่ดิฉันกล่าวมา
มันจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
หากทางคณะรัฐมนตรีให้ความสำคัญ
กับการเปิดให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการ
ตั้งแต่การกำหนดเป้าหมายและตัวชี้วัด
เพื่อมุ่งเน้นผลประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ

เราควรมีการกำหนดขอบเขตอำนาจและความสัมพันธ์
ระหว่างราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น
ให้มีความชัดเจนเพื่อที่จะลดปัญหาโครงสร้างแบบรัฐซ้อนรัฐ
แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งแนวทางในการบูรณาการระหว่างหน่วยงานค่ะ
เพื่อที่จะหาจุดสมดุลระหว่างแนวปฏิบัติส่วนกลาง
และความต้องการของประชาชนในพื้นที่
ท่านประธานค่ะดิฉันเชื่อว่าหากเราปฏิบัติตามแนวทางเหล่านี้
เราจะมีการบริหารงานส่วนภูมิภาคที่มีประสิทธิภาพ
สามารถทำงานเชิงรุกได้ สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างบูรณาการ
อันจะทำให้นโยบายอื่นๆของรัฐบาลค่ะประสบความสำเร็จตามไปด้วย
ดิฉันขอยกตัวอย่างนโยบายกระตุ้นกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการท่องเที่ยวง่ายๆนะคะ
กรณีมีกองถ่ายภาพยนตร์ค่ะหรือซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ต้องการจะมาถ่ายทำ
ในจังหวัดหนึ่งของกรุงเทพเอในประเทศไทยนะคะ
ซึ่งผลที่จะตามมาค่ะ มันจะสามารถสร้างงานสร้างรายได้ในจังหวัดนั้นๆ ได้มหาศาล
แต่ท่านทราบไหมคะว่าการถ่ายภาพยนตร์หรือซีรีส์หนึ่งเรื่องนั้น
จะต้องฝ่าด่านการขออนุญาตในจังหวัดนั้นนับไม่ถ้วน
เช่น ถ้าเราจะถ่ายทำฉากหนึ่งบนถนน เราอาจจะต้องไปขอขออนุญาตจากกรมทางหลวงหรือทางตำรวจ
หากเราจะลงเรือเราก็ต้องไปขอกรมเจ้าท่า
หากจากเรือจะเข้าป่าเราก็ต้องไปขออนุญาตกรมอุทยานหรือกรมป่าไม้อีกอะค่ะ
สิ่งเหล่านี้แหละค่ะมันสร้างอุปสรรคให้กับคนที่จะต้องเข้ามาในประเทศของเรา
หรือต้องการที่จะเอ่อเข้ามาส่งเสริมจังหวัดนั้นๆ
นี่เป็นเพียงตัวอย่างว่าแม้การถ่ายทำจะอยู่ในพื้นที่
ภายใต้การกำกับดูแลของผู้ว่าราชการจังหวัดเดียวกัน
แต่ก็สะท้อนให้เห็นว่าขาดการบูรณาการระหว่างหน่วยงาน
ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของผู้ว่าราชการจังหวัด
ท่านประธานคะ เราจึงควรจะปรับปรุงนะคะอำนาจของผู้ว่า
โดยทำให้ผู้ว่าเป็นเจ้าภาพของจังหวัดนั้นจริงๆ
ไม่ใช่มีตำแหน่งแค่ในกระดาษแต่จะต้องมีอำนาจในการสั่งการหน่วยงาน
ขอเน้นย้ำค่ะท่านประธานเราควรจะต้องหาจุดสมดุลระหว่างการมีส่วนร่วมของประชาชน
กับภาวะผู้นำที่กล้าตัดสินใจ มีวิสัยทัศน์ และสามารถตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ได้ทันท่วงที
ท่านประธานคะการปฏิรูประบบราชการให้มีประสิทธิภาพ
จะไม่เพียงแต่เป็นการเตรียมความพร้อมให้ประเทศไทยรับมือกับวิกฤตต่างๆที่รอเราอยู่มากมาย
แต่จะเป็นการตอบสนองต่อความคาดหวังของพี่น้องประชาชน
ที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จับต้องได้
มองเห็นอนาคตของตนเองในประเทศที่สร้างโอกาสในการมีชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องประชาชน
สุดท้ายนี้ค่ะท่านประธาน ดิฉันคาดหวังและอวยพรให้รัฐบาลชุดนี้
สามารถดำเนินนโยบายตามที่แถลงต่อรัฐสภาได้อย่างราบรื่น รวดเร็ว และไร้อุปสรรค
เพื่อนำพาประเทศไทยและคนไทยเดินไปข้างหน้า โดยมีอนาคตที่ดีกว่าเป็นเป้าหมายสูงสุด
เพราะดิฉันเชื่อว่าการก้าวเดินไปข้างหน้าย่อมดีกว่าการมานั่งพาดพิงโจมตีผลงานของรัฐบาลในอดีตที่ถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรม
ทั้งๆที่เป็นนโยบายที่สร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนมหาศาล
ใจปล่อยให้มีการทุจริตถุงมือยาง หากินบนความตายของพี่น้องประชาชน
ซึ่งเรื่องนี้ยังคงพิที่กังขาของประชาชนทั้งประเทศอยู่จนทุกวันนี้